พาคุณผู้ชมมาดูหน่อยครับว่าปัจจัยอะไรบ้าง

เพราะว่าจะได้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันหน่อย

บอกว่ารถทัวร์สองชั้นมันบ่อยจริง

สิ่งแรกมาดูความชันของทางกันก่อนคุณผู้ชม
ความชันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุเพราะว่าถนนส่วนใหญ่
มีการก่อสร้างที่สูงกว่าพื้นที่ข้างทาง
แล้วก็ทางหลวงในไทยเองมีความชันของคันทาง
มากกว่าหนึ่งต่อสามขึ้นไปนะครับ
เราสามารถอธิบายง่ายแบบนี้คุณผู้ชมว่า
จากพื้นผิวจราจรจนถึงผิวถนนข้างทาง
หากมีค่าของความชันมากกว่า สามสิบ องศา

ซึ่งถ้าเกิดว่ารถมาวิ่งมาด้วยความเร็ว
อาจจะมีแนวโน้มเอียงหลุดออกจากไหลทางได้ง่าย

นั่นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุ
ปัจจุบันเรานิยมใช้กันอยู่สองประเภท

จะต้องดูหลายปัจจัยทั้งเรื่องของความชันของถนน
ความชันของทางปริมาณของรถที่สัญจรผ่านไปมา

อีกหนึ่งอย่างคือกำแพงคอนกรีตนะฮะที่คุณผู้ชมนี่จะได้เห็นต่อไปนี้นะฮะ
ซึ่งกรมทางหลวงเองเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งและมีการตั้งระดับความสูงมาตรฐานเอาไว้
อยู่ที่ระดับความสูง แปดสิบเอ็ด เซนติเมตร
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ารถโดยสารที่บ้านเรามีการดัดแปลง
จนบรรทุกผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเราก็จะเห็นรถสองชั้นเนี่ยวิ่งให้บริการอยู่เยอะทีเดียว
เพราะว่าต้องการจะบรรทุกให้ได้มากทำรอบได้เงินเยอะหน่อยได้คนเยอะหน่อยนะครับ
และความสูงของรถโดยสารสองชั้นสูงกว่าสี่เมตร
ดังนั้นเมื่อไปเทียบความสูงในการที่เอาไปป้องกัน
เช่นอุปกรณ์คอนกรีตติดตั้งความสูงเพียง แปดสิบเอ็ด เซนแน่นอนครับ
ไม่สามารถจะป้องกันรถได้ไม่สามารถป้องกันให้รถนั้นไม่หลุดออกนอกทางได้
เพราะว่ายิ่งสูงค่าความทรงตัวก็ยิ่งลดลง
โดยเฉพาะทางโค้งขึ้นเขาลงเขามักจะมีรัศมีแคบ
ทำให้รถนั้นเสี่ยงพลิกคว่ำได้ง่ายอย่างที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้
ทางด้านของสำนักอำนวยความปลอดภัยของกรมทางหลวง
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาติดตั้งกำแพงคอนกรีตให้มันสูงเพิ่มมากขึ้น
นอกจากนี้ขอบคันหินหรือว่าขอบทางก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันที่ทำให้รถโดยสารสองชั้นพลิกคว่ำได้
ขณะที่ระบบเบรกลมของรถโดยสารอาจจะเก็บลมไม่ทัน
ถ้าเกิดว่าใช้ต่อเนื่องเบรกถี่ในช่วงลงเขาอาจทำให้เบรกใช้งานไม่ได้
หรือว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะฮะเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็แนะนำแบบนี้ให้จำกัดรถที่ใช้โดยเฉพาะรถสองชั้นบนเส้นทางเสี่ยง
แล้วเรื่องนี้ไปสอดคล้องกันกับแนวคิดของกรมการขนส่งทางบกที่เตรียมจะพิจารณา
งดให้ใช้รถสองชั้นในทางคดเคี้ยวทั้งขึ้นเขาลงเขาห้ามเลยเพื่อความปลอดภัย
อีกหนึ่งสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุก็คือปฏิเสธไม่ได้ว่าแน่นอนจากคนขับนะฮะ
ร้อยละแปดสิบมาจากที่คนขับใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายคนขับเองต้องมีเขาเรียกว่าจิตสำนึกหน่อย
ถูกต้องค่ะเพราะว่ารับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารบนรถเนี่ย
ข้างหลังเนี่ยนั่งอยู่เต็มไปหมดนะคนขับแล้วก็ต้องมีให้เขาเนี่ยเดินทางปลอดภัย
ถึงบ้านปลอดภัยแล้วก็ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วย
ต้องมีจิตสำนึกนะคะแล้วก็ไม่ประมาทด้วยแต่คุณนะครับ